มีเรื่องมาเตือนภัยให้ระวังแก๊งมิจฉาชีพที่จะหลอกคนหาเช้ากินค่ำกันนะครับ
ล่าสุดมีแม่ค้าขายน้ำแข็งใสและขนมหวานที่นครศรีธรรมราช
ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ใช้ช่องทางแอปพลิเคชันไลน์แล้วก็เฟซบุ๊กหลอกให้บริการเงินกู้นะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วก็มีวิธีการจนทำให้เหยื่อนั้นสูญเสียเงินจากน้ำพักน้ำแรงไปอย่างน่าเสียดาย
ติดตามจากรายงานครับ เราต้องการกู้ห้าหมื่นค่ะ พอดีเป็นหนี้นอกระบบจะเอามาปิดหนี้นอกระบบ ถึงตอนนี้ก็เขาก็บอกว่า
ต้องเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดกู้ก่อน คือเสียค่าประกันค่ามัดจำ แล้วก็พอนั้นเขาจะส่งเอกสารนั้นกลับมาให้เราเซ็น แบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ตอนแรกเราก็คิดแล้วแหละว่าจะได้เหรอ แต่เราก็อยากจะเสี่ยงอะเนาะ เพราะเรา มันไม่มีทางเลือกอื่น นางจุฑารัตน์สิริวัลแม่ค้าขายน้ำแข็งใสและขนมหวานในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เล่าให้ทีมข่าวฟังหลังตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพผ่านช่องทางสื่อสารแอปพลิเคชันไลน์
ที่มีการส่งข่าวสารเกี่ยวกับการบริการให้เงินกู้รายย่อย

พบข้อความแนะนำและการคอมเมนต์ต่างๆ
ที่ทำให้หลงเชื่อว่ามีกิจการปล่อยเงินกู้ผ่านช่องทางนี้จริง

หลังจากพูดคุยเงื่อนไขผ่านไลน์
เธอได้แจ้งจำนวนเงินที่จะกู้ไปประมาณ ห้าหมื่น บาท
จากนั้นก็ได้รับการตอบกลับมาว่า
ต้องมีการทำประกันการชำระหนี้
ต้องจ่ายเบี้ยประกัน ห้าร้อย บาท

จะต้องมีการจ่ายเงินมัดจำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่จะกู้
เธอจึงโอนเพิ่มเข้าไปอีกจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
ให้กับคนร้ายตามเลขบัญชีที่แจ้งมา
เธอต้องสูญเสียเงินจากน้ำพักน้ำแรงที่ค้าขายมา

รวมทั้งได้ถ่ายบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
และภาพหน้าบัญชีธนาคารส่งให้คนร้ายอีกด้วย
คนเขาเดือดร้อนแล้วเขาก็ต้องการความช่วยเหลือ
เขาเดือดร้อนแบบนี้แล้วยังมาทำเขาอีกอะ

เรากลัวว่าเขาจะเอาเอกสารเราไปทำอะไรอีกไง
แล้วเกิดเอกสารตีกลับมา

ใช่ไหมนั่นแหละค่ะ
ต้องการอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
กับระบบโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าจะดำเนินการอะไรได้บ้าง

เผื่อคนอื่นเขาเดือดร้อนเหมือนกัน
บางคนเขาอาจจะไปยืมเงินคนอื่นมาให้อีกทีนึง
กลายเป็นเขาก็ต้องเป็นหนี้เพิ่ม

ก่อนหน้านี้เธอเคยถูกหลอกในลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาแล้ว
ผ่านทางเฟซบุ๊กที่หลอกลวงว่า
ต้องทำบัตรห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง

เพราะหวังจะได้รับเงินจำนวนนี้มาบรรเทาภาระจ่ายดอกเบี้ยหนี้น
แต่กลับทำให้เธอต้องสูญเสียเงินเพิ่มจากการต้มตุ๋นของแก๊งหลอกลวง ล่าสุดเธอได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชไว้แล้ว
ซึ่งตำรวจรับเป็นคดีช่อกงไว้
และจะได้ทำการสอบสวนหาตัวคนร้าย
รวมทั้งดำเนินคดีในข้อหาต่างๆต่อไป